ทุกผู้ชมครับส่วนเหตุการณ์นี้เราก็ยังตามอยู่นะครับ
ถ้านับวันนี้เข้ายี่สิบเก้าสามสิบวันแล้วนะ

เด็กชายวัยแปดเดือนที่หายตัวไปที่บ้านพักตั้งแต่ห้ากุมภาพันธ์ ค่ะ

ตอนนั้นเนี่ยก็ช่วงเช้า

ตามที่แม่เขาบอกตอนแรกสุดท้ายบอกช่วงเช้ามืดอะ

เพราะชงนมให้ลูกหลายรอบลูกก็ร้องร้องเอาขึ้นมากล่อมมาโอ
พลัดตกไปพื้นเนี่ยแน่นิ่งไปเลย

ไม่รู้จะทำยังไงกลัวสามีจะด่าจะว่า

ก็อย่างที่ทราบนะฮะฝ่ายของแม่ของเด็กวัยสิบเจ็ดปีนะครับ

เรื่องประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

ปิดบังซ่อนเร้นอำพลางศพเรื่องให้การเท็จด้วย
ตอนนี้อยู่ในระหว่างการประกันตัวนะครับ
ขยายผลตอนที่ช่วงตามหาเด็กก็ไปเจอเรื่องของพ่อเด็กกับเพื่อนของพ่อนะฮะ

ก็เลยถูกแจ้งข้อหาเรื่องค้าประเวณีเพิ่มเติมไปนะฮะ
อีกสองคนพ่อของเด็กตอนนี้ถูกฝากขังในเรือนจำนะครับทุกผู้ชมครับ
ดูวันนี้หน่อยความคืบหน้าในการค้นหาวันนี้ตกลงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ไม่เจอเลยใช่ไหม
ไม่เจอค่ะพี่อุ๋ยวันเสาร์ก็ลุ้นนะ
หมอหนึ่งบอกว่าจะเจอสองทุ่มใช่ไหมอ่า
กริบสามทุ่มห้าสิบกว่าแล้ว

อาจารย์เจพี่อุ๋ยอาจารย์เจลงไปดอมค้นหาเองเลยในคลอง

นี่ไม่ใช่ภาพเก่านะเขามาทุกวัน
วันนี้ชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
ช่วงสิบนาฬิกาสามสิบนาที
นี่ทางอาจารย์เจเขาก็มาด้วย
เขาบอกเขาติดใจแถวปากคลองท่อนี่แหละ

วันนี้ขอเดินสำรวจตามแนวริมตลิ่งหน่อยนะ
แล้วก็มีสุนัขสองตัวมานำทางด้วยคือเจ้าลูกตานกับเจ้านำโชค
ไม่ใช่สุนัขตำรวจนะ อ่า ไม่ใช่ค่ะ
เป็นสุนัขแถวนั้น ไม่รู้ ลูกตาลกับนำโชคมันจะนำทางยังไงนะ
มีสื่อมวลชนก็มาสังเกตการณ์ด้วย มียูทูปเบอร์มาอีก
ไปกันใหญ่แล้วทีนี้ คือวันนี้อาจารย์เจเขาบอกเขาติดใจเรื่อง
ถ้าเกิดว่าแม่ของเด็กเนี่ยเอาลูกมาโยนทิ้งน้ำแถวนี้
นอกจากเป็นคลองท่อเป็นคลองที่เชื่อมสู่แม่น้ำท่าจีน
แล้วมันมีที่รกร้างมันมีรังตัวเงินตัวทองอยู่ด้วยไง
ที่อาจารย์เจเคยชี้บอกเหรอคะที่เขาเคยเห็นเยอะ
เนี่ยเขาก็เลยเอ๊ะหรือว่าตัวเงินตัวทอง
มันจะมาคาบร่างเด็กไปเนี่ยเป็นไปได้ไหมนี่ฮะ

ก็เลยไปสำรวจที่บ่อน้ำในป่ารกร้างนะครับ
เป็นบ่อน้ำยาวสักสิบห้าเมตรลึกสักหนึ่งเมตรนะครับ
เป็นบ่อดินโครนนะฮะมีน้ำเล็กน้อย
ก็ไปพบร่องรอยของพวกตัวเงินตัวทองนะครับ
ก็สันนิษฐานถ้าเกิดว่าแม่เด็กไม่ได้โยนทิ้ง
ตรงจุดนั้นหรือโยนทิ้งแล้วถูกลากมาแถวนี้

แต่ก็ไม่เจออะไรผิดปกตินะฮะ

แถวคลองท่อนะครับอาจารย์เจก็นี่ก็ไปด้วยนะฮะ
ชาวบ้านเขาบอกนี่แถวนี้เนี่ยเขาเคยเห็นปลาชะโดมาตอดตรุมกินอะไรบางอย่าง
ที่เคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านู้นนะคะ
ลองดำไปดูกันหน่อยไหม
เขาก็ดำน้ำลงไปค้นหานะฮะ
ไปเจอถุงปริศนาลอยอยู่ในน้ำคล้ายกับถุงกระสอบ
แล้วข้างในเอาขึ้นมาดูไม่เจออะไรฮะ

แล้วบนริมฝั่งเนี่ยชาวบ้านก็ไปเจออีกถุงหนึ่ง

ใช่ฮะเป็นถุงขนาดเล็กอุ้ยกลิ่นเหม็นเน่าเลยอะ โอ้

ก็เลยเอามาดูหน่อยเผื่อมันจะเป็นแบบซากของเด็กร่างของเด็กอะไรหรือเปล่า
เปิดถุงออกดูวงแตกฮะ
ถุงอุจจาระ แม่ อืม

อาจารย์เจบอกเมื่อคืนเนี่ยลงน้ำสำรวจจนเหนื่อยกลับไปนอนหลับนอนค้างที่วัดศิลามูล
ฝันเห็นหลวงพ่อช้างอดีตเจ้าวาดวัดศิลามูลเกจิอาจารย์ชื่อดังในพื้นที่นครปฐม
ท่านมาบอกบอกมาหาอะไรแถวนี้ เด็กไม่ได้อยู่ตรงนี้
อาจารย์เจฝันอีกแล้วเหรอคะ?
ไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกนี่ฝันอีกแล้ว อืม ฝันว่าไม่อยู่แล้ว แล้วบอกพระ
ก็หายไปเอาฟังเขาหน่อยกันแล้วกันนะ

ก็มีแต่ฝันก็นอนที่วัดนะครับว่าฝันเห็นหลวงพ่อช้างเหมือนเดิมครับ
ท่านก็เดินมาบอกว่ามึงมาหาอะไรกันที่นี่ มึงมาหาอะไรกันที่นี่ มันไม่ได้อยู่ตรงนี้
พวกมึงก็อยู่กันไป มันไม่ได้อยู่นี่หรอกก็แค่นั้นเองครับ

ก็บอกกับหลวงพ่อช้าง ตอนเนี้ย หนทางของเรามันหนทางการค้นหาเนี่ย ในน้ำเนี่ยมันน่าจะสุดแล้ว มันไม่รู้จะจะทำอะไรได้ต่อแล้ว
บอกน่าจะสุดแล้วไม่รู้จะทำอะไรได้ต่อแล้ว
งั้นที่อาจารย์เจบอกมาก่อนหน้านี้ว่าอยู่ในน้ำอยู่ในตลิ่งอยู่ในก็คือ
เขาบอกเองเขาบอกหนทางในน้ำน่าจะสุดแล้ว

แล้วก็อ้างถึงหลวงพ่อมาเข้าฝันเมื่อคืนบอกไม่ได้อยู่แถวนี้หรอกมาหาอะไรแถวนี้
ทุกผู้ชมครับวันนี้ทางกู้ชีพกู้ภัยอบตหินมูล ในพื้นที่บางเลนนครปฐมยังหาเด็กชายวัยแปดเดือนอยู่นะครับ
ทางฝั่งเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้หยุดนะครับ แล้วทีมข่าวก็ติดตามภารกิจไป
วันนี้เน้นหาในป่าพื้นที่โดยรอบนะครับ
เน้นเดินสำรวจตามโพรงของสัตว์เลื้อยคลานนะฮะ
แถวนั้นมีพวกแบบตัวเงินตัวทอง

เจ้าหน้าที่บอกไม่เป็นไรนะใจเย็นไม่ต้องตกใจ
แถวนี้มีอย่างมากก็ตัวเงินตัวทองกับงูเห่า
ฮะ เดี๋ยวก็ค่ะ ขอโทษนะคะ
ดูสิคราบงูเห่ายังอยู่เลย
ที่แม่บอกว่าเอาเด็กไปทิ้งเนี่ยที่คลองเนี่ยมันอยู่ห่างแบบมากเกินไป
ที่ถึงขั้นแบบจะคาบร่างเด็กออกมาแล้วเอาไปกินที่รัง

เหมือนเราตรวจทานเดินแค่ชายแม่น้ำอย่างเดียวสมมุติว่ามันผ่านไปหลายวันแล้วอย่างนี้
ถ้าเกิดถ้าเกิดมีตัวเงินตัวทองคาบน้องไปหรือว่าน้องลอยมาติดเนี่ยนะท้ายแม่น้ำเนี่ยนะ
อาจจะลากขึ้นมากินชายฝั่งแล้วจะมีซากอะไรต่ออะไรอย่างนี้
หรือส่งกลิ่น อะไรประมาณนี้ครับ
ค่อนข้างไกลจากที่จุดที่ แม่เขาอ้างว่าน้องมาทิ้งคือมันไกลไปไง อืม
เราก็ไม่คิดว่ามันจะมานี่แล้วจะฆ่าไปกินที่นู่นอะไรประมาณนี้ลูก

วันนี้ชาวบ้านในพื้นที่นะครับก็เลยไปที่ศาลพระภูมิสรรเจ้าขนาดใหญ่
แถวจุดที่แม่ของเด็กบอกว่านำลูกไปทิ้งลงคลองด้วยนะครับ

ซึ่งตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเท่าที่ สันนิษฐานได้มองเป็นสองมุมนะครับ
มุมแรกคือความเชื่อถ้าแม่เด็กเอาเด็กมาทิ้งตรงจุดแถวนี้
จริงแล้วยังหาไม่เจอสักทีเนี่ยยี่สิบเก้าวันแล้วจะครบหนึ่งเดือนแล้ว
ถ้ามุมตามความเชื่ออาจจะเป็นเพราะเจ้าที่บังตาหรือเปล่า
หรืออีกมุมนึงการมาทำพิธีต่างอาจจะไม่ถูกต้องหรือเปล่านะฮะ
เพราะว่าการจะบนบานเจ้าที่เจ้าทางแถวนี้
ชาวบ้านในพื้นที่บอกต้องใช้ไก่ต้มกับเหล้าขาวนะฮะ
แต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะฮะเพราะว่า หลวงพ่อช้าง
ท่านจะต้องหักปีกไก่แล้วก็มีน้ำจันทร์นะครับ
ซึ่งอาจารย์เจเข้ามาทำไว้เนี่ยทำไม่ถูกต้องฮะชาวบ้านบอกก็เลยยังหาไม่เจอ
ชาวบ้านบางคนไม่รู้จริง แล้วบอกอาจารย์ว่า
เอาไก่ กับเหล้าขาว บนหลวงปู่ แต่ไม่ใช่ อืม อืม อืม
หลวงปู่จะต้องเป็นหักปีกกับน้ำจันทร์ ตรงนี้
แล้วเมื่อคืนนี้ผมคุยกับอาจารย์แล้วอาจารย์บนยังไง
อาจารย์บอกว่าบนไก่ไก่ต้ม อืม แล้วก็เหล้าขาวบอกไม่ใช่
ซึ่งพี่คิดว่าเป็นการบนที่ผิดก็เลยอาจจะทำให้เรายังไม่เจอ ยังไม่เปิด
ผมผมคิดว่าถ้าเป็นหลวงปู่หลวงปู่ช้างผมนะ
ผมคิดว่าถ้าแกไม่ให้คุณไม่เจอ
วันนี้เราไปคุยกับทางพี่สะพ้ายของแม่เด็กนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็คือทางฝั่งของพ่อเด็กนะที่เขามีพี่สะพ้ายอยู่ด้วยนะครับ
วันนี้ทางฝั่งของบ้าน พ่อเด็กเนี่ยทางพี่สะพ้ายเขาบอกว่าเมื่อคืนนี้ครบหนึ่งเดือนที่เด็กหายไป
แม่ของเด็กก็คือหญิงสาววัยสิบเจ็ดปีเขาย้อนกลับมาที่บ้านนะครับ
ถามว่ากลับมาทำไมบอกอาจารย์เจพามาทำพิธีจุดทูบหนึ่งดอกที่บ้าน
เอาพวงมาลัยมาไหว้ที่ที่นอนของเด็ก เหมือนกับมาทำพิธีอะไรก็ไม่รู้
แต่แม่ของเด็กไม่มีการทักทายอะไรกับคนในครอบครัวของฝั่งพ่อเด็กเลย
ขนาด พ่อสามีก็คือปู่ของเด็ก ยังไม่ไหว้เลยยังไม่ทักเลย
แต่ไม่มีทีท่าท่าทางแสดงความเสียใจอะไร ถ้าจะมีก็คือลักษณะเหมือนกับกลัวความผิดมากกว่า ค่ะ
เราก็ถามว่าตอนนี้ยังอยากเจอหลานไหม ฝั่งพี่สะพ้ายของพ่อเด็กนี่บอกว่าอยากเจอนะครับ
ในใจลึกตอนนี้ยังเชื่อว่าหลานชายเด็กชายวัยแปดเดือนคนนี้ยังมีชีวิตอยู่
เพราะถ้าเกิดเสียชีวิตแล้วจริงเนี่ยไม่ว่าจะตรงไหนแบบไหนอย่างไรที่แม่เขาพาไปทิ้งเนี่ย
ยังไงต้องเจอศพสินี่มันเดือนหนึ่งแล้ว ตอนนี้เหลืออย่างเดียวคือแม่เด็กไม่ยอมพูดความจริง
ขนาดพ่อนอนอยู่ตรงนี้ก็ยังไม่ทักเลย ไม่ทักพ่อด้วย ใช่ เดินก็ไปจุดธูปเสร็จแล้วพอเห็นพวกหนูเขาก็รีบเดินออกไปเหมือนกลัวความผิด
ใช่กลัวเหมือนว่าทางเราจะไปทำร้ายอะไรอย่างนี้
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐม
บอกว่าณขณะนี้ยังไม่ปักใจเชื่อตามคำให้การคำสารภาพของแม่เด็กนะครับ
ตำรวจยังสืบสวนขยายผลในประเด็นต่างที่ยังสงสัยเพิ่มเติมต่อนะครับ
อย่างเช่นเอาลูกเนี่ยไปฝากไว้กับคนอื่นหรือเอาไปให้คนอื่นหรือไม่

วันที่แม่เด็กเขาสารภาพวันแรกว่าเอาลูกไปโยนทิ้งที่คลองท่อ
นี่ฮะ วันแรกยังบอกวางอะแล้วเขาไปหากันอะ
ตำรวจบอกว่าเอาไปตรวจสอบแล้วนะครับ
แต่เบื้องต้นคาดว่าไม่น่าจะใช่ของเด็กชายวัยแปดเดือน
เพราะมันไม่ใช่ไซส์ของเด็กมันมีขนาดใหญ่กว่านั้น
ว่าตอนนี้ตำรวจยังไม่ยุติการค้นหาเด็กนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะสแกนพื้นที่ค้นหาเพิ่มเติมครับ คุณผู้ชมเมื่อวาน